แล้วก็เจ็บที่หน้าอกขึ้นมา
จากตอนแรกที่เราคิดว่าเราตกใจกัน

ว่าเราเกิดจากที่ว่าเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าที่เรากังวลตั้งแต่ตอนแรก
แต่ว่าพอเขาบอกว่า เจ็บเพราะว่า อาการของโรคกระเพาะอาหาร

หนูก็สบายใจหนูก็เบาใจ
ก็กลับถึงบ้านห้าทุ่มอะค่ะ สามีหนูก็นอน
พอประมาณเที่ยงคืน หนูได้ยินเสียงสามี
เหมือนมีเสียงแปลกขึ้นมาหนูก็ตกใจตื่นขึ้นมา
หันมาเจอก็สามีก็ ตาเหลือกมีน้ำลายฟูมปากออกมา

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะคะ
แล้วก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นกับบ้านนี้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
แล้วก็เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเนี่ยช่วงรอยต่อไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ
ดิฉันพูดแทนคือคนในครอบครัวไม่ ไม่ได้บอกลากัน นะคะ
ไม่ทันได้บอกลากันคือเร็วมากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็เกินความคาดคิดด้วยซ้ำไปว่าครอบครัวต้องเจอกับเหตุการณ์นี้แบบฉับพลัน
คำว่าฉับพลันคือว่าไม่คิดว่าจะถึงขนาดต้องจากกันเร็วแบบนี้นะคะ
คือการวินิจฉัยที่ผิดพลาดนี้เนี่ยจะว่าไปแล้วก็
เอาอย่างนี้ค่ะที่ฉันไม่ได้เรียนมานะคะก็นึกไม่ออกว่าเอ๊ะมัน อาการมันใกล้เคียงกัน
ขณะที่จะวิเคราะห์จากจากโรคที่เป็นที่หัวใจไปที่กระเพาะอาหารได้ได้ขนาดนี้เลยหรือ
อันนี้ไม่ทราบเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในรายการแต่ว่าที่ไปร้องเนี่ยนะคะ
เพราะว่า ทางทางญาติมองว่าหลายอย่างทีเดียวที่ก็อาจจะต้องพึ่งกฎหมาย
โดยเฉพาะเรื่องของการขอเวชระเบียนนะคะคือพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
ก็มีการส่งตรวจพอส่งตรวจเสร็จแล้วเนี่ยก็พบว่ามาจากการวินิจฉัย
เพราะฉะนั้นการจะได้หลักฐานเนี่ยก็คือลำดับการบันทึกเอาไว้ของเวชระเบียนใช่ไหมคะ
ทีนี้อาจจะไปสะดุดด้วยส่วนหนึ่งตรงนี้นะคะว่าเอ๊ะทำไมขอเวชระเบียนดูดูจะไม่ค่อยลื่นไหลนะคะ
ทั้งที่ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนี่ยนะคะก็เลยตัดสินใจใช้เรื่องของกฎหมายเข้าช่วยเหลือ
วันนี้ทางทนายวรกรนะคะพาไปร้องกองปราบ เดี๋ยวเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นที่เราเบอร์หน้าไว้เนี่ยเป็นลูกชายนะคะ
น้องอยู่ในเหตุการณ์ด้วยตอนที่คุณพ่อ จากไปนะคะแล้วก็จริงๆแล้วก็ช่วยคุณพ่ออยู่ด้วยนะคะ
แต่ว่าไม่สามารถช่วยคุณพ่อได้นะคะเราจะคุยเรื่องนี้กันในรายการมีสามท่านมากันกับเราในรายการนะคะ
ท่านแรกคือทนายวรกรพงธนากุลนะคะท่านที่สองถือว่าเป็นญาติเลยค่ะคุณอดิศักดิ์อธิภาคแล้วก็ภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะคุณกิ่งการหมื่นหานสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
อันนี้เดี๋ยวบอกตั้งแต่ต้นรายการไว้ก่อนเพื่อให้สบายใจกันนะคะ เพราะว่าคือทางรายการได้ติดต่อไปที่โรงพยาบาลเกิดเหตุด้วยนะคะ
แน่นอนค่ะเวลาเกิดเหตุแบบนี้ทั้งสองฝั่งต้องได้พูดกัน
เผื่ออาจจะเป็นแค่ปัญหาเรื่องการสื่อสาร
หรือเป็นปัญหาข้อมูลที่ไม่ตรงกัน
อาจจะเวลาเหลือมกันนิดหน่อยแล้วเข้าใจผิดไม่พอใจ
แต่ว่าเรายังไม่สามารถเข้าถึงฝ่ายบริหารของโรงพยาบาลได้นะคะ
แต่ว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลทราบแล้ว
ว่าทางรายการของเราจะจัดรายการเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่าณตอนที่เราติดต่อไปเนี่ยค่ะช่วงเย็นช่วงค่ำนี่แหละค่ะ
คือทางโรงพยาบาลกำลังคุยกับทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
เพราะว่าสบสคือกรมเนี่ยนะคะพอทราบเรื่อง
ก็ส่ง หน่วยงานของตัวเองลงไปแล้วก็กำลังคุยอยู่กับทางโรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้สายผู้บริหารของโรงพยาบาล

เราก็จะได้คุยกันกับทางสบสคือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพแทนนะคะ
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันในรายละเอียด
อย่างแรกต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งเมื่อสักครู่นี้ที่เราเจอกัน
เพราะว่า พอเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วมันต้องเล่าซ้ำ
มันก็คือมันก็มันก็เอาของเก่าขึ้นมานะคะที่มันอาจจะนิ่งไปแล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดฉับพลันมาก
อย่างที่จริงข่าวออกมาไม่มากนะคะในรายละเอียด
แต่ว่าที่เราคุยกันตอนต้นรายการ มันก็เร็วมาก
แล้วก็คงไม่คิดว่าจะมาถึงความรุนแรงขนาดจากกันโดยไม่ได้ลาแบบนี้นะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนค่ำของวันที่หกตุลาคม
เอาเหตุการณ์เท่าที่เราจำได้อย่างละเอียดเลยค่ะ
เพราะว่าคือคุณผู้ชมคะอยากอยากให้ฟังแบบละเอียด
เพราะว่าบางคนอาจจะเหตุการณ์ใกล้เคียงกันเนี่ย
มันสามารถที่จะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้นะคะกับใครก็ได้เลย

สามีของดิฉันเนี่ย กลับจากทำงาน

กลับบ้านมาเนี่ย มาบอกว่าเจ็บหน้าอก

จากที่มาถึงบ้านเนี่ยค่ะ ค่ะ

แล้วก็เจ็บที่แขน
ด้านซ้าย ต้นแขนด้านซ้าย
และรู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยสะดวกหายใจลำบาก
รู้สึกเหนื่อยๆอ่อนเพลีย
แล้วก็เขาเริ่มมีความรู้สึกเขาหนาว
แล้วก็เห็นว่าเขาเนี่ยมีเหงื่อออกมาด้วยมีเหงื่อนะคะ

ก็คือยังไหวก็คือขับรถกลับบ้านตามปกติใช่ ไหมคะ ใช่
เพียงแต่ว่าอาการทั้งหมดที่บอกรู้สึกผิดปกติ

คือไม่ใช่ว่าในฐานะภรรยาแล้วมองแล้วเอ๊ะสามีผิดปกติ

นี่เขาเล่าแล้วก็แขนแขนขาเนี่ยคือเริ่มอ่อนแรง

แล้วเหงื่อออกด้วย ใช่ไหมคะ ค่ะ
ทีนี้แล้วยังไงต่อคะก่อนไปถึงโรงพยาบาล
มันมีดำเนินการอะไรยังไงบ้างก่อนไปโรงพยาบาลคะ
ก่อนไปโรงพยาบาล ก็ ออกจากบ้านขับรถไป
ดิฉันเป็นคนขับรถเอง ค่ะ ค่ะ

ก็ในระหว่างทางวันนั้นก็มีรถติดเหมือนกันนิดหน่อยค่ะ

พอถึงโรงพยาบาลเนี่ยสามีก็เดินลงจากรถ

พอไปหาที่จอดรถเสร็จก็ขึ้นมา
ก็ยังพบว่าสามีก็ยังนั่งรออยู่ด้านหน้าห้อง
ก็เลยเดินไปถามที่เคาน์เตอร์เขาอะค่ะว่า
สามีเนี่ยเจ็บหน้าอกมา
ยังนั่งรอด้านนอกอยู่อีกเหรอ
พอสักพักนึงอะค่ะเขาก็เรียกชื่อ คนไข้เข้าไปในห้องอืม
พอเข้าไปในห้องเราก็เดินเข้าไปด้วยกันสองคน

เพราะว่าที่เราไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยมันประมาณสองทุ่มครึ่งแล้ว
ค่ะ ก็ต้องไปพบกับแพทย์ฉุกเฉิน

พอเข้าไปในห้องฉุกเฉิน
ในห้องเนี่ยก็จะมีนางพยาบาล
คุณพยาบาลก็ซักถามประวัติว่าเป็นอะไรมา
คุณสุภชัยเนี่ยเขาก็ได้แจ้งไปว่าเขาเนี่ยเจ็บหน้าอกด้านซ้าย

แล้วก็แขนขาเนี่ยเริ่มไม่มีแรง

แล้วก็หนาว

ก่อนที่จะมาถึงที่โรงพยาบาลเนี่ยเขามีอาการหนาวแล้วก็มีเหงื่อออก
อันนี้คือที่เห็นแล้วก็ที่เขาบอกนะคะ ค่ะ

ถ้าย้อนกลับไปตอนที่กลับมาบ้านก็ยังคุยกับภรรยาว่าตัวเองมีอาการอะไรมาเนี่ยนะคะ
แล้วช่วงจังหวะช่วงว่างก่อนที่จะตัดสินใจไปโรงพยาบาล
อันนี้เราเริ่มสังเกตด้วยตาเห็นไหมคะว่าว่าตัวของสามีเนี่ยเป็นอะไรยังไงเห็นจากภายนอกไหมคะ
ก็เขากินข้าวเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปนอนที่เตียงแบบว่าเหมือนแบบเหนื่อยๆเพลียๆอ่อนแรง อื
มีอาการอะไรที่เรารู้สึกว่าเขา ผิดปกติจากที่ผ่านมาบ้างไหมคะเช่น หายใจแรงหายใจหอบหรือว่าเหงื่อออกมากผิดปกติหรือยังไงมีที่มันแบบที่มันดูได้ด้วยตาโดยโดยคนนอกไหมคะ
ที่ดูได้ด้วยตาเนี่ยคือเขาก็มีเหงื่อออกมาทั้งๆที่ในห้องเนี่ยเราเปิดแอร์ เย็นเขาก็บอกเออหนาวไปหาเสื้อ กันหนาวมาใส่แล้วเสร็จแล้วแต่เหงื่อออก ค่ะ อาอืม ค่ะ อาอืม
ทีนี้พอไปถึงโรงพยาบาลสักถามอาการเสร็จแล้วเนี่ยนะคะพอคุณหมอมาได้รักษาอะไรไปที่ฉุกเฉินบ้างคะ
ที่แผนกฉุกเฉินเนี่ย พอพยาบาลเขาซักถามเสร็จ ว่ามีอาการอะไรมั่งเขาก็ให้ญาติคนไข้เนี่ยออกไปรอด้านนอก ที่เหลือก็คือเหลือแต่คนไข้อยู่กับพยาบาลเองในห้อง ซึ่งตอนนั้นคุณหมอก็ยังไม่มานะคะ อ่า

หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ทราบรายละเอียดแล้ว
ตอนที่ทำการรักษาตัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยคือภรรยาไม่ได้ไม่ได้เห็นเลยใช่ไหมคะคุณกิ่งการไม่ได้เข้าไปได้เห็นเลย

ก็จะไม่รู้ว่ามีขั้นตอนอะไรสักถามอะไรณตอนที่อยู่ข้างในตอนเจอหมอบ้างไม่ทราบเลย
ไม่ทราบแต่จะทราบเฉพาะตอนที่ซักถามกับพยาบาลประวัติ อ่าอ่า
ทีนี้จนถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยคือถ้าสมมุติเราเอาตามข่าวนะคะคุณผู้ชมก็คือได้กลับบ้าน

ใช่ไหมคะไปอยู่โรงพยาบาลสักประมาณเป็นเป็นหลักชั่วโมงไหมคะ

เนี่ยลายเขาบอกเนี่ยเนี่ยฮะเนี่ย
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าตอนที่อยู่ในห้องฉุกเฉินเนี่ยตัวของคุณสุภชัยมีสติตลอด

ใช่ไหมคะแล้วก็จากการพูดคุยกันเนี่ยก็ จริงไม่ได้
หรือว่าไม่มีเลยจากการสนทนา
คือตอนตอนที่นั่งเราอยู่ด้านนอกเนี่ย
คือเขาอยู่ในห้องกับคุณหมอไงคะ เราก็ไม่เห็น อืม

มีอันไหนที่แบบฉุกเฉินวิกฤตไม่มีใช่ไหมคะ
จากอันเนี้ยที่ดูนะคะ

แล้วทีนี้ก็มีการซักถามกลับไปว่า

ใช่ไหมคะทีนี้เรียนถามในประเด็นนี้ก่อนนะคะ
ว่าคุณสุภาชัยมีมีประวัติเป็นกรดไหลย้อนไหมคะ?

อาการที่บอกในค่ำนั้นก่อนไปโรงพยาบาล

โรงพยาบาลนี้เนี่ยมีประวัติอยู่แล้วใช่ไหมคะ

รักษากับโรงพยาบาลนี้มานานแค่ไหนคะ

เพราะฉะนั้นการดึงประวัติมาไม่ยากเลย
ไม่ใช่คนไข้ใหม่ต่อให้เข้าฉุกเฉินก็ตาม
ทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยนะคะคุณหมอฉีดยาลดกรดให้
อีกสักนานแค่ไหนได้กลับบ้านคะ

ตอนจังหวะที่ได้กลับบ้านคือคุณสุภาชัยรู้สึกแข็งแรงดีแล้วฟื้นตัวแล้วมีแรงแล้ว

ก็ยังไม่ดีขึ้น ก็ยังเหมือนเดิมยังไม่ดีขึ้น

ค่ะ ค่ะแต่ก็ได้ซักถามกลับไปว่า หมอว่ายังไง อ่า
อันนี้สามีก็ตอบว่าหมอบอกว่าที่ป๊าป๊าเสียดหน้าอกเนี่ย
มันเป็นเพราะว่ากรดมันไหลย้อนขึ้นมาทำให้เขาเนี่ยเจ็บเสียดหน้าอก
จากตอนแรกที่เขาคิดว่าเขาจะต้องเป็นอะไรเกี่ยวกับ หัวใจ
เพราะว่าในระหว่างที่เขามีการไปแบบโฆษณาให้เราได้รับรู้ว่า
การที่เราจะต้องมาหาหมอจากอาการเนี่ยที่เราเจ็บหน้าอก
ที่เราเจ็บต้นแขนอ่อนแรงหายใจไม่ได้เนี่ยเราควรรีบพบแพทย์
มันก็มีคอยเตือนเราอยู่ก็เลยรีบมาตาม
โทรทัศน์เนี่ยจะมีบอกตลอดว่าถ้ามีอาการอย่างนี้ให้รีบพบแพทย์เลย
ตอนนี้เขาก็ดูสื่อโทรทัศน์อยู่เขาก็จึงบอกสามีว่า
อย่างเงี้ยรีบไปหาหมอดีกว่า ก็จึงรีบมาหาหมอ
คือเราก็มีความรู้จากสื่อนี่แหละใช่ไหมคะจากสื่อที่มันมีการพูดถึงนี่แหละ
แล้วอาการกลุ่มนี้พอไปหาหมอปุ๊บเนี่ยเอ๊ะตอนนั้นตอนนั้นที่บอกว่าดูจากสื่อ
แล้วก็แบบพาสามีไปหาหมอตอนนั้นในสื่อที่ออกมา
บอกไหมคะว่าอาการแบบแบบกลุ่มนั้นเนี่ยคือเป็นอะไรคะ?
คือที่เห็นเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับหัวใจ แน่ อ่า
คือก็เลยไปหาหมอคืนนั้นใช่ไหมคะค่ะ
ทีนี้พอมีการฉีดยาลดกรด คุณหมอบอกว่าเป็นกรดไหลย้อน

เสร็จแล้ว กลับคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านด้วยอาการอาการไหนคะ
เบาลงแล้ว มีแรงขึ้น เริ่มมีแรงแขนแรงขาไม่หอบไม่เหนื่อย
หรือยังไงกลับบ้านด้วยอาการไหนคะ
สามีบอกว่า หมอบอกว่าฉีดยาให้แล้ว
ก็รอดูอาการให้กลับบ้าน
แต่ตอนกลับเนี่ยอาการ อาการเขาก็ยังไม่ได้ดีขึ้น

แล้วตอนก่อนจะกลับเนี่ยคุณหมอทราบไหมคะว่าอาการยังไม่ดีขึ้น
ทราบครับคุณหมอก็ทราบเพราะคุณหมอดูอาการอยู่ว่าไม่ดีขึ้น
แต่คุณหมอบอกว่าลดกรดฉีดยาเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองประมาณนี้แล้วก็ให้กลับบ้าน
แต่ว่าตอนตอนที่ฉีดยาลดกรดให้เนี่ยนะคะ
ตอนนั้นหมอหรือพยาบาลก็แล้วแต่บอกไหมคะว่า
มันประมาณสักนานแค่ไหนที่จะรู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วอะ

สามีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอก
แต่ทีนี้ตอนที่บอกว่าให้รอดูอาการ
คำว่ารอดูอาการคือให้กลับไปรอดูอาการที่บ้านได้ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะคำว่ารอดูอาการตอนที่ในแชทไลน์ใช่ไหมคะ
ก็คือเขาฉีดในเวลานั้นแล้วก็ให้ รอดู ให้นอนรอดูอาการ

ทีนี้ก่อนจะกลับบ้านเนี่ยค่ะ
ได้บอกหมอหรือบอกพยาบาลไหมคะว่ามันไม่ได้ดีขึ้น อืม
ตอนนั้นน่าจะแจ้งเขาบอกเขาทราบดีครับว่าเขาเดินออกมา
เขายังเหนื่อยอ่อนแรงตามที่นี่บอกนะฮะเดินออกมาเหนื่อยแรง
ก็เลยถามว่าเป็นยังไงป๊าบอกว่าหมอบอกว่าโอเคให้กลับบ้านได้
ก็ก็เป็นโรคกระเพาะให้ไปรับยา
ก็ให้ยาคลายกล้ามเนื้อให้ยาลดกรดนะครับ

แต่ผมแปลกใจอย่างหนึ่งทำไมให้ยาคลายกล้ามเนื้อทั้ง
บอกเขาเจ็บแขนให้ยาคลายกล้ามเนื้อมา เม็ดสีแดงอะนะฮะเขาเขียนมาเลยยาคลายกล้ามเนื้อ ก็ เออดิดิ ดิฉันคนนอกนะคะ แต่ว่าคือ ก็ไม่ได้น่าสงสัยไหมคะ ถ้ามันมีอาการที่กล้ามเนื้อ หรือ อืม

คุณอดีศักดิ์กำลังจะถามว่ากำลังจะถามว่าตอนจ่ายยาเนี่ยมันมันไม่ไปด้วยกัน

ที่พยายามจะสื่อสารกับดิฉันอย่างนี้ใช่ไหมคะ คือคืออย่างนี้ครับพอดีพอดีตอนตอนตอนที่ผมไปรับศพเนี่ย
ทางคุณหมอที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเนี่ย
นะครับคือคือเขาแจ้งว่าเป็นโรค

ใช่เส้นเลือดหัวใจตีบนะครับผมก็บอกว่าไม่ใช่
เพราะว่าทางโรงพยาบาลเกษมราชประชาชื่นเนี่ย
เขายืนยันว่าเป็นโรคกระเพาะก็ส่งให้เขาดู
หมอดูแล้วก็ตกใจเขาบอกมันไม่ใช่
เพราะเขาผ่าทั้งตัวดูแล้วเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบแน่นอน
ทีนี้เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหมอถึงวิเคราะห์ว่าเป็นโรคกระเพาะ

ผมก็บอกว่าแล้วมันตกลงยังไงแน่เป็นโรคอะไรแน่
เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบ ยืนยันเลยอืม
คือคุณผู้ชมคะเอกสารที่คุณอดิศักดิ์ให้ดูเนี่ยคือ

คือว่าโรงพยาบาลหนึ่งก็ออกเป็นใบรับรองแพทย์
นะคะแล้วก็มีการวินิจฉัยโรคว่าจุกเสียดแน่นใต้ราวนมซ้าย
แล้วก็บรรทัศน์ที่สองก็เขียนว่าสงสัยเป็นโรคกระเพาะนะคะ

ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะคะ

ถ้าโรงพยาบาลที่พาผู้ตายไปเนี่ย
มีประวัติรักษากันมาเป็นสิบปี

แล้วถ้าประวัติมีรักษากันมาเป็นสิบปี
ทำไมถึงวินิจฉัยแบบนั้นอันนี้ข้อแรก
แต่เดี๋ยวเราจะคุยคู่กันไปกับว่าเมื่อหมอให้กลับบ้าน ครับ

ที่ทำให้ ไม่ได้ลาใครกันเลยไม่ได้บอกลากันเลยสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราคุยกับรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะคะทันตแพทย์อาคมประดิษฐ์สุวรรณค่ะท่านรองอธิบดีสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะรองคะตกลงเออคือคือเนื่องจากทีมงานเราเนี่ยโทรไปที่ทางโรงพยาบาลนะคะฝ่ายประชาสัมพันธ์เนี่ยบอกว่าทีมสบส ของกระทรวงเนี่ยคุยกับฝ่ายบริหารอยู่เมื่อช่วงเย็นเนี่ยนะคะคือจนถึงตอน นี้เนี่ยข้อมูลข้อมูลถึงข้อมูลถึงตัวอธิบดียังคะ ครับอ๋อ
ผมส่งไปให้ท่านแล้วเรียบร้อยแล้วครับครับ
ซึ่งข้อมูลเท่าที่บอกเราได้นะคะรองว่า ตกลงมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไมถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นคะ
มีการตรวจสอบในรายละเอียดต่างๆที่ เช่นมีการวินิจฉัยอาการนะฮะ
ครับครับ ค่ะ เออแล้วไงต่อคะเชิญค่ะ
จากนั้นเนี่ยนะครับก็มีทางโรงพยาบาลนะครับเนี่ยเขาก็ดำเนินการนะครับมีการวินิจฉัยนะครับ
มีการให้ยาทั้งยากินแล้วก็ยาฉีดนะครับกับคนไข้
เมื่อมีอาการปวดลดลงก็ให้คนไข้กลับบ้านเพราะสัญญาณชีพมันดีแล้ว
ก็ได้มีการเก็บพยานหลักฐานทั้งหมด
นะครับทั้งส่วนที่เป็นส่วนของ แบบบันทึกคนไข้แล้วก็ หมอที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
นะครับ เพื่อเข้าไปสู่การตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกรอบหนึ่งภายใต้ของอนุกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ครับ ค่ะ รองคะเรียนเอาอย่างนี้ก่อน คือในส่วนที่ทางโรงพยาบาลชี้แจงผ่านสบสมาเนี่ยคือมี การ ท่านใช้คำว่าอะไรนะคะตรวจตรวจหัวใจแล้วก็ตรวจปอดด้วยใช่ไหมคะ ครับอ่ามีมี
แล้วก็มีการอ่านผลโดยแพทย์เฉพาะทาง
นะครับครับ ตรงนี้ครับ แต่หลักๆแล้ว เอ่อเครื่อง

นะครับเนี่ยเนื่องจากมันเป็นเรื่องของมาตรฐานทางวิชาชีพนะครับ

ก็จะต้องนำเอารายละเอียดสิ่งเหล่านี้นะครับ
ไปยังถามยังแพทยสภาอยู่แล้วล่ะนะครับว่า
นี้นะครับ แล้วการที่หมอมีการตรวจตรวจลักษณะอย่างนี้แล้วก็มีการอ่านอ่านผลอย่างนี้นะครับเนี่ย
มันถือว่าเป็นการทำถูกต้องตามมาตรฐานวิชาชีพทางการแพทย์หรือไม่
คือทางโรงพยาบาลชี้แจงว่ามีการตรวจโดยใช้เครื่องอย่างละเอียด
และมีหมอหัวใจเฉพาะทางเป็นคนอ่านผลถูกต้องไหมคะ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

ผู้ตายเนี่ยผ่านทั้งมือของหมอ

และมีหมอเฉพาะทางหัวใจ

นะครับเนี่ยเนื่องจากว่าคุณหมอคงไม่ได้มาที่โรงพยาบาลหรอก
นะครับแล้วก็มีการอ่านอ่านผลแปลผลออกมาตรงส่วนนี้นะครับ
ซึ่งทางโรงพยาบาลบอกไหมคะว่าผลเนี่ย
หมอหัวใจอ่านอ่านผลของคืนนั้นว่ายังไงคะ
ครับคือก็ลักษณะแล้วอาการก็ปกตินะครับ
ทางด้านหัวใจก็จะไม่มีความผิดปกติทางด้านหัวใจนะครับ

เท่ากับว่า จริงแล้วเรื่องนี้คือคือ
เพราะว่าลักษณะการอ่านผลหรืออะไรต่างเหล่านี้นะครับเนี่ย
คงให้ทางแพทยสภาตรวจสอบ อีกรอบหนึ่งครับครับได้ค่ะได้ค่ะ

เพื่อเพื่อให้ ผู้ผู้สูญเสียนะคะซึ่งนั่งอยู่ในรายการได้ยินด้วย
คือเท่ากับว่ามีการใช้เครื่องในการตรวจหัวใจ
แล้วหมอหัวใจเป็นคนอ่านผลเอาล่ะแม้จะผ่านทาง โทรศัพท์ มือถือก็แล้วแต่ใช่ ครับ
แต่เท่ากับว่าวันนั้นเนี่ยผลที่ออกมาจากเครื่องและหมอหัวใจเป็นคนอ่าน
บอกว่าหัวใจผู้ตายปกติใช่ไหมคะ
ครับคือผลจากการอ่านนะครับเนี่ยในเบื้องต้นจากการพนักงานที่ไปตรวจสอบ

ตอนนี้เขาก็เลยมีการวินิจฉัยว่าอาจจะเป็นทางเลือดกระเพาะ
ส่วนนั้นนะครับครับ ทีนี้ตอนที่บอกว่าหัวใจปกติ
เกิดขึ้นก่อน ที่จะมาวินิจฉัยทีหลัง
ว่าเป็นโรคกระเพาะหรือมีการฉีดยาลดกรด ใช่ไหมคะ

เหนือจากนั้นมีการตรวจซวงอกมีการตรวจปอดอะไรด้วยไหมคะ
คือจากการที่ดูนะครับ
เนี่ยก็จะมีการเอ็กซเรย์หน้าอกอีกรอบหนึ่งนะครับ ค่ะ

แล้วก็มีการอ่านผลตามมาตรฐานทางวิชาชีพเป็นจริงอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะตรวจหน้าอกตรวจปอดเนี่ยก่อนก่อนหรือก่อนหรือหลัง
ที่จะมาวินิจฉัย ว่าเป็นกระเพาะคะ หลังครับหลัง

ตรงนี้เดี๋ยวต้องขอตรวจสอบอีกรอบนึงนะครับ
เรื่องของระยะเวลาตรงส่วนนั้นนะครับนะครับนะ
พอดีทางทีมงานเราไปตรวจในตอนเย็นนะครับเนี่ย

แต่ว่า ลำดับเหตุการณ์รายละเอียดต่างส่ง ค่ะ
เราขอไปไปเรียบเรียงอีกรอบหนึ่งนะครับ

ในแบบบันทึกคนไข้ที่ปรากฏที่เรารวบรวมมาครับ
ทีนี้ค่ะเรียนถามท่านอย่างนี้ว่า
ตกลงแล้วตามประวัติหรือว่าตามข้อมูลที่ถึงตัวท่านรองเนี่ยค่ะ
เท่ากับว่ามีการฉีดยาลดกรด
เนื่องจากวินิจฉัยว่าเป็นกรดไหลย้อนจริงในคืนนั้น

ซึ่งผู้ที่วินิจฉัยว่าเป็นกรดไหลย้อน
แล้วก็สั่งให้มีการฉีดยาลดกรดให้กับผู้ตาย
อันนั้นเป็นหมอเฉพาะทางหรือว่าเป็นคุณหมอเวรในห้องฉุกเฉินวันนั้นคะ
อันนั้นน่าจะเป็นคุณหมอเวรนะครับ

เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณหมอเวรเป็นผู้ให้บริการอยู่

ว่าคนไข้มีประวัติอะไรอย่างไรบ้าง

เราที่ที่สอบถามทางโรงพยาบาลนะครับเนี่ย
ก็จะมีประวัติเป็นคล้ายกับมีคอเลสเตอรอลอย่างนี้นะครับ ค่ะ

คุณหมอค่ะจริงแล้วคุณหมอเป็นทันตแพทย์นะคะ
แต่ดิฉันท่านจะรู้มากกว่าดิฉันอยู่แล้ว
คืออาการของโรคหัวใจหรือว่าเนี่ยค่ะ
เส้นเลือดหัวใจตีบหรือเรื่องหลอดเลือดหัวใจก็แล้วแต่
กับอาการของการเป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อน

จริงแล้วครับคือทางด้านเรื่องหัวใจ
นะครับเนี่ยเขาจะมีการตรวจวัดคลื่นอยู่แล้วนะครับ
ขึ้นหัวใจก็จะมีการอ่านผลโดยหมอเฉพาะทางตรงส่วนนี้นะครับ
ซึ่งจริงแล้วโรงพยาบาลนะครับเนี่ยก็เขาก็เป็นศูนย์ทางด้านหัวใจอยู่แล้วล่ะ
เพราะฉะนั้นในกลไกในการอ่านผลอะไรพวกนี้นะครับ
มันก็เป็นเรื่องของมาตรฐานทางการแพทย์นะครับนะ
ซึ่งเบื้องต้นนะครับเนี่ยการตรวจสอบมาตรฐานทางการแพทย์นั้นนะครับ
หากเราสงสัยหรือเราเรายังไม่ชัดเจนในเรื่องนี้นะครับเนี่ย

แพทยสภาเขาเป็นคนที่จะยืนยันมาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะอันนี้เบื้องต้น
เท่าที่ฟังจากทีมงานของสบสเองเนี่ย
เข้ารักษณะการวินิจฉัยผิดพลาดหรือเปล่าคะ
อันนี้เราเราเราไม่กล้าฟันทงนะครับนะฮะเราไม่กล้าฟันทงนะครับ

ลักษณะการดูตั้งแต่อาการที่คนไข้มา
ใช่ไหมครับแล้วลักษณะการที่ทำการดูว่า
เคสอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยได้มีการอ่านผลตรงส่วนนี้นะครับเนี่ย
หรือการพิสูจน์อย่างอื่นนะครับ

มันเป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพหรือไม่
เราไม่กล้าฟันทงว่าที่คุณหมอเขาวินิจฉัยเนี่ย
เรียนเข้าใจขั้นตอนค่ะคือเรียนก็ถามภาษาแบบประชาชนบ้าน
บ้านนะคะที่ฉันไม่ได้เรียนมาขออภัยอาจจะตรงไปหน่อยนะคะ
ขออีกนิดนึงค่ะในส่วนของสมมุตินะคะสมมุติ
ถ้ายืนยันว่ามีการวินิจฉัยในคืนนั้นว่าเป็น
ซึ่งฉันไม่แน่ใจว่าวินิจฉัยว่าเป็นโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนกันแน่เนี่ยนะคะ
มันมียาตัวหนึ่งค่ะยาอะไรนะคะ ยาคลายกล้ามเนื้อ
ยาคลายกล้ามเนื้อเนี่ยจะจะอยู่ในการรักษาโรคกระเพาะหรืออยู่ในการรักษากรดไหลย้อนด้วยไหมคะ ครับ
คือคือคลายกล้ามเนื้อคุมอาการที่จะลดอาการหดตัวของกล้ามเนื้อนะครับ
จริงแล้วผมว่าในเรื่องของการรักษาหรือกระบวนการทางการแพทย์เหล่านี้นะครับ
ผมอยากให้ทางสภาวิชาชีพเขาช่วยตรวจสอบก่อนที่จะเป็นสื่อมากกว่า
นะครับนะเพราะว่าจริงแล้วตรงนี้มันต้องให้ความเป็นธรรมทั้งส่วนของผู้เสียหาย
นะครับก็ให้ญาติเนี่ยได้มีความรู้สึกว่าได้มีการตรวจสอบที่ถูกต้อง
ให้ความเป็นธรรมกับทางโรงพยาบาลทั้งสองฝ่าย
เรื่องสุดท้ายค่ะตามข่าวเนี่ยมีมีความยากในการขอเวชระเบียนคือมีการ

จริงการขอเวทระเบียนจากโรงพยาบาลใดก็แล้วแต่
นะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนก็แล้วแต่เนี่ย
มันมีกำหนดไว้ไหมคะว่าต้องทำตามขั้นตอนไหนให้ได้หรือไม่ได้อำนาจ
ของใครในการบอกว่าให้หรือไม่ให้ให้เมื่อไหร่ค่ะ เวชระเวียนเนี่ยนะครับมันถ้าเป็นเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานผู้ป่วยอยู่แล้วนะครับ ในการที่จะเข้าถึงข้อมูลตัวเองได้นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นข้อมูลของเรานะครับเนี่ย ค่ะ
แล้วเรา อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยเราก็สามารถขอได้เลย
ครับ ค่ะรองคะจนถึงตอนนี้นะคะถ้าทางทางผู้เสียหายเนี่ย
เขายังคาใจอยู่แล้วต้องการได้คำตอบ
ให้ไปถามที่สบสหรือให้ไปถามที่แพทยศภา
หรือว่าให้ไปถามที่โรงพยาบาลเกิดเหตุคะ
ก็มาที่สปสได้เลยนะครับในเรื่องคือก็มาร้องเรียนที่นี่ได้นะครับ
นะครับ เราก็ จะได้ดำเนิน การ คือตอนนี้คนไข้ยังไม่ได้มาร้องที่เรานะ ค่ะค่ะ ถ้าถ้าจะไปขอหลัก ฐานที่ท่านพูด

ถามผ่านดิฉันเอาหลักฐานเวทระเบียนใช่ไหมคะ
หลัก ฐานที่ว่ามีการส่งไลน์คุยกันหลักฐานการเอ็กซเร ย์การชำระเงินค่าเอ็กซเรย์ อะไรต่าง มีไหครับ ของเราเอา มาครบหมดแล้วครับครับ อยู่กับเรา อ๋อ สบ
สบสได้หลักฐานจากโรงพยาบาลเกิดเหตุทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ

คือหมายถึงเวทระเบียนด้วยเหรอคะ
เราก็เอาหลักฐานที่ปรากฏที่ให้การบริการวันนั้นมาที่เราครับ
บันทึกทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นหลักฐานในชั้นของพนักงานเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้ที่เราก็เป็นความลับอยู่ครับ
ค่ะเป็นเป็นความลับแต่ว่าแต่ว่าผู้เสียหายเอาได้ใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้นะครับผู้เสียหายสามารถเอาที่โรงพยาบาลได้อยู่แล้ว
เพราะเป็นสิทธิของผู้ป่วย นะครับนะครับ ก็มันเอาไม่ได้
ทีนี้ท่านรองอธิบดีบอกว่าให้ไปไปไปเอาที่สบสได้อย่างนี้โอเคไหม ได้โอเคได้
มันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องคอยคุ้มครองดูแลคนไข้อยู่แล้ว

พรุ่งนี้คุณทำหนังสือไปเลย
ขอรายละเอียด การรักษาทั้งหมดนะฮะ
การเอ็กซเรย์การส่งไลน์การส่งคุยการแชทต่าง ครับ
และการที่ว่าออกใบเสร็จนะฮะ
ค่าเอ็กซาเรย์ค่าตรวจอะไร
ต่าง ขอหลักฐานทุกอย่างคือจะบอกว่า แล้วคนไข้สามารถขอที่

ขอที่โรงพยาบาลพรุ่งนี้ไปดำเนินการขอที่โรงพยาบาล ใช่นะ
ไม่มีไม่มีหลักฐานชิ้นใด เลยที่โรงพยาบาลจะปฏิเสธได้ใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับคนไข้นะครับคนไข้สามารถที่จะ
ไม่ข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาเนี่ยผมเอาตรงๆเลย
ใช่ก็คือทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย

อ่าได้ได้อันนี้เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวอันนี้คุยกับรองอธิบดีก่อน

ไม่เป็นไรแต่ว่าโดยหลักโดยหลักการแล้วคือขอได้เป็นสิทธิ์ขอ
ได้ครับ ที่ผู้ป่วยครับ ผู้ป่วย
คือขอได้แต่โรงพยาบาลไม่ให้ฮะ

ครับก็คือตอนนี้นะครับเนี่ยถ้าโรงพยาบาลไว้ให้นะครับเนี่ย
เราก็สามารถดำเนินคดีกับในส่วนที่เกี่ยวข้องได้นะครับเพราะเป็นสิทธิของเรา
แต่แต่ว่าโดยโดยหลักการแล้วเนี่ยยังไงโรงพยาบาลต้องให้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ หลักการพระโนวานต้องให้ แล้ว แล้ว
แล้วมีกรอบไหมคะอย่างสมมุติให้แต่ว่า
มันไม่มีกรอบเวลาหรอกครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิขอตอนนั้นก็ต้องได้แหละครับมันเป็น
งั้นไม่เป็นไรค่ะงั้นเบื้องต้นไปขอก่อนเพราะหลักการต้องได้
แต่ทีนี้ถ้าจะมีการดึงเวลาอะไรกันอันนั้นเราเราคิดเผื่อเฉยนะคะ
เดี๋ยวขอบคุณท่านรองตอนนี้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะมีรายละเอียดในรายการเพิ่มเติม
ขอบคุณท่านรองนะคะ สวัสดีค่ะพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ยังมีอีกหลายข้อมูลนะคะที่ทำให้ผู้ป่วยนี่แหละที่หนักใจสักครู่ค่ะ
โรงพยาบาล ยังไม่ชี้แจงนะคะแต่ว่ารับทราบแล้วว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้น

มาช่วยปั๊มหัวใจตอนคุณพ่อไปแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ปั๊มไม่ขึ้น หนึ่งหกหกเก้า นะคะฉุกเฉินเนี่ยก็มาช่วยปั๊มไม่ขึ้น
แล้วก็จากไปโดยที่ยังไม่ได้บอกลาใครเลย
แล้วก็ในส่วนของการขอเวทระเบียนมันอยู่ในข่าวอยู่แล้วนะคะ

ซึ่งในข่าวเนี่ยทางสบสก็บอกว่าปฏิเสธไม่ได้
เป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยเป็นสิทธิ์ของญาติผู้เสียชีวิตนะคะที่จะต้องให้

แต่ทีนี้พอมันเป็นข่าวแล้วเดี๋ยวลองอีกทีนะคะ

ดิฉันต้องให้ภรรยาเล่าเพราะอยู่ด้วยกันนะคะ

แต่ทีนี้จากบทสนทนาที่คุยกับรองอธิบดีเมื่อสักครู่นี้
เท่ากับว่ามีการตรวจหัวใจนะ

สามีบอกไหมคะว่าคืนนั้นไปเข้าเครื่องตรวจอะไรยังไงบ้าง
ทรวงอกด้วยปอดด้วยเนี่ยหัวใจด้วยเนี่ยบอกไหมคะ
ไม่ได้บอกถึงเรื่องเอาไปตรวจเรื่องนี้เลยค่ะ

คุยให้ฟังแค่ว่า ฉีดโดนฉีดยา ลดกรดมาให้
แล้วก็หมอบอกก็ให้กลับบ้านได้
ส่วนตัวเขาเองเขาก็โล่งใจ
ว่าหมอบอกว่ามันเป็นมาจากกระเพาะอาหาร
ไม่เล่าเลยเหรอคะว่าไปเข้าเครื่องตรวจหัวใจ

ฉันก็ไม่รู้เรียกเครื่องอะไรผิดถูกนะคะ
แต่ว่าไปตรวจเครื่องอะไรมาแล้วคืนนั้น
ไม่มีเลยค่ะ ไม่ได้เล่าให้ฟังเลย

ไปถึงโรงพยาบาลประมาณสองทุ่มครึ่ง

ที่ที่คุณสามีส่งมาให้คุณกิ่งการเนี่ย
ที่บอกว่าฉีดยาฉีดยาลดกรดอะ อะฉีด
เอางี้แชทนะคะส่งมาตอนกี่ทุ่มคะ
ตอนสามทุ่มหนึ่งนาที
จำเวลาไม่ผิดนะไปถึงประมาณสองทุ่ม ครึ่งนะ มันมีมันมี

เพราะฉะนั้นประมาณ ไม่เกินสองทุ่มครึ่ง

เท่ากับว่าวินิจฉัยแล้วก็ฉีดยาแล้ว
ให้นอนรอดูอาการหนึ่งชั่วโมง
แต่แต่ทีนี้เมื่อสักครู่นี้เราได้ยินพร้อมกันใช่ไหมคะ
รองอธิบดีบอกว่าข้อมูลที่ได้มาคือตรวจหัวใจก่อน

การตรวจโรคหัวใจการเอ็กซเรย์การอะไร
ใช้เวลา สองสาม ชั่วโมงนะครับ
ผมเคยไป ไปตรวจพวกเนี้ย
ไม่ใช่ว่าใช้เวลาครึ่งชั่วโมงตรวจไม่ได้

กว่าจะเจอพยาบาลเนี่ยก็อีกสิบนาที
ห้าสิบ พอจะเจอหมอเนี่ย
แล้วแล้วหมอฉีดยาแล้วกบสามทุ่มหนึ่งนาที
มีเวลาตรวจแค่สิบเอ็ดนาทีเองฮะคร่าวๆเนี่ย

คือสมมติสมมติว่าจะเจอนะฮะในแชทเทียบเวลาได้เลย
เรียนกำลังจะบอกว่าเมื่อกี้ได้ยินตรงกันใช่ไหมคะ
ว่าตรวจหัวใจก่อนที่จะมาถึงเรื่องกระเพาะกับกรดไหลย้อนนะ

เพราะว่าเวลาที่ฉีดยามันชัดเจนว่า

ให้รอดูอาการหนึ่งชั่วโมง
ถ้าเรานับจากที่ที่ผู้ตายเนี่ยนะคะ
ส่งมาหาประมาณสามทุ่มเนี่ยนะคะ

แล้วนอนรออีกประมาณสักชั่วโมงนึงเนี่ย
จนกระทั่งหมอให้กลับบ้านในประมาณกี่ทุ่มคะ
หมอให้กลับบ้านสี่ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่งก็ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งประมาณอะ ชั่วโมงครึ่งชั่วโมง

ตอนกลับบ้านสามีเล่าอะไรให้คุณกิ่งการฟังบ้างว่า

ตรวจซวงอกปอดหัวใจไหมคะ?
ไม่มีค่ะ ไม่ได้เล่าเลยค่ะ

ได้จากข้อมูลที่ยืนยันว่าเป็นโรคกระเพาะ

ตกลงเวชระเบียนมีปัญหาอะไรตอนไปขอคะ เขาคนที่ไปขอ

คือทางคุณหญิงการเนี่ยไปยื่นว่าเป็นภรรยาจะมาขอคัด

คุณจันทร์แจ้งว่าคนไข้เสียชีวิตแล้ว
เขาเลยขอดูใบบรณบัตรพอให้ดูปุ๊บ

เอ้าเพิ่งมาตรวจไปเมื่อคืนนี่

เขาก็ดูพวกว่าตกใจเขาก็เรียกมาคุยกัน

ยังให้ไม่ได้ต้องรอเจ็ดวัน เวชระเบียนต้องรอเจ็ดวัน

เขาบอกอ๋อต้องรอที่นี่มีกฎระเบียบต้องรอเจ็ดวัน
เกษมราษฎร์นะฮะประชาชื่น

ก็ได้ยินว่ามีคนคุยกันว่าเอ๊ะคุณหมอที่ตรวจชื่ออะไรยังไง

ปุณณิกาพานิชยาเนี่ย
เป็นคนตรวจก็แจ้งว่าคุณหมอเพิ่งจบ
เห็นเจ้าหน้าที่เขาคุยกันนะว่าเพิ่งจบมาใหม่

จบมาเลยเนี่ยเราก็ได้ยินแล้วก็ตกใจเอ๊ะ

ปัญหาผมบอกว่าแล้วก็มีเจ้าที่มาคุยด้วย
หรือแพทย์ไม่เคยส่งพวงหรีดมาช่วยงานศพ ไม่เคยแสดงความเสียใจเลย นะครับ เนี่ยทีเนี้ยคุณสุภชัยเนี่ยนะครับเขาเป็น เสา
หลักของครอบครัวแม่ เป็นเสา หลักของครอบครัว แล้ว ก็เพิ่งอายุแค่สี่สิบห้าปีเอง เงินเดือนเจ็ดหมื่นกว่าอืมอายุ อะไรนะ

มีลูกชายหนึ่งคนกำลังเรียนอยู่

แล้วก็มีคุณพ่อมีคุณแม่
ที่เขาก็ส่งเสียอยู่

ถูกต้องเดี๋ยวจะไปขอทุกอย่างเท่าที่เมื่อกี้
ที่ท่านรองอธิบดีบอก อะซึ่งถ้าไม่ได้หรือมีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราน่าจะได้คุยกันอีกที ท่านรอง พูด
แต่ว่าขอให้ได้นะคะจะได้มันจะได้ราบลื่นนะพิสูจน์กัน
ผมจะลงในไลน์ในกลุ่มในเฟซว่าจะไปขอวันไหน
เพราะพรุ่งนี้มันติดงานพอดีติดติดงานเผา มันไปไหนไม่ได้ อ่าค่ะ
เอาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมคือเดี๋ยวอันนี้ต้องพิสูจน์กันอย่างที่บอก
แล้วก็อาจจะไม่ได้จบที่สบสนะคะเพราะว่าต้องไปแพทยสภาด้วย
แต่ว่าใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลเกิดเหตุมีนะคะ ระบุไว้อย่างหนึ่งในการวินิจฉัยโรค
ในขณะที่การชนะสูตรหนังสือรับรองการตายของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ก็มีซึ่งมาอีกโรคหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูกันที่เวชระเบียน
แล้วก็คำให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ของท่านรองอธิบดีก็สำคัญมากว่าหลักฐานมียืนยันจริงไหม
ตามที่สบสได้รายงานจากโรงพยาบาลในขณะที่ภรรยาไม่รู้เรื่องนี้เลย
แล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีการเข้าเครื่องแล้วก็ตรวจปอดหัวใจทรวงอกด้วยซ้ำไปนะคะ
เดี๋ยวเราว่ากันยังไงวันนี้ขอแสดงความเสียใจอีกครั้ง
แต่ว่าขอบคุณมากที่มาเล่าให้เราฟังนะคะ

อีกสักครู่ชัดนิวส์โชว์ค่ะเดี๋ยวถามตรงๆมาใหม่วันจันทร์นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ